การรำโนราจะไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่าแต่ละคนจะต้องรำเหมือนกัน
ขึ้นอยู่กับความชำนาญของผู้รำเครื่องดนตรีจะคอยบันเลงตาม
และมีลักษณะเป็นท่ารำตีบทซึ่งขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้รำ
ว่าจะตีบทให้สื่อความหมายอย่างไรบ้าง เช่นการรำขอเซิร์ดที่
ผู้รำโนราต้องใช้ทักษะในการทรงตัวโดยช่วงลำตัวจะต้องแอ่นอกอยู่เสมอ
วงหน้าจะต้องเชิดหน้าขณะรำ มีการย่อตัวที่งดงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน